ในวิกฤตแบบนี้เราก็ได้เห็นมุมดีที่เรานำเสนอกันไปก็คือเรื่องของการแบ่งปันกันนะคะ
และในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยตอนนี้เราเห็นไอเดียในการแบ่งปันที่หลากหลายไอเดียมากขึ้น
อย่างที่จังหวัดสงขลานี้ก็เหมือนกันค่ะ
นี่ไปที่ร้านไก่ใต้น้ำหาดใหญ่ โอ้ย
ไก่ใต้น้ำหาดใหญ่ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารพื้นบ้านชื่อดังเลยอยู่ในย่านถนนสาครมงคลเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
เจ้าของร้านเขานำผลไม้ค่ะมาใส่เกวียนไว้เต็มเกวียนแบบนี้เลยค่ะแล้วก็จอดไว้ที่หน้าร้าน
พร้อมทั้งแขวนไว้ตามส่วนต่างของเกวียนด้วยนะไม่ใช่แค่ไว้ในเกวียนอย่างเดียวนะ
ตามซอกสี่ล้อเกวียนอะไรเนี่ยแขวนแล้วก็วางไว้แบบนี้เต็มไปหมดเลยทางร้านเขานำผลไม้หลากหลายชนิดมาก
คุณเห็นไหมมีอะไรบ้าง แตงโม มีกล้วยมีมะม่วงมีสับปะรด เยอะมากค่ะ แตงโม กล้วย โอ้โห
แล้วก็วางไว้แบบนี้เพื่อว่าใครที่ผ่านมาที่ร้านหยิบไปกินฟรีนะจ๊ะ
งานนี้ประชาชนที่ขับรถมาก็ลงมาหยิบกันไปคนละอย่างสองอย่างกลับบ้านกันไปได้เลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีในการแบ่งปันกันอันนี้ไม่ได้เป็นตู้ปันสุกนะเป็นเกวียนปันสุกนะนี่
ดีครับ ผลไม้เพียบเลย น่ารักเนาะ เพียบเลยแต่อย่างที่บอกนะคะปันกันแบ่งกันนะคะ จ้ะ
ก็เป็นไอเดียนะคะในการเอาของกินมาใส่วางเอาไว้ให้หลายคนมาถือไปมาเก็บไปมาหยิบไปนะคะ